ขยับต่อแต่ยังอยู่ที่เรื่องของสถานการณ์โควิดนะฮะ

ลูกชายของรัฐมนตรีสาธารณสุขจัดปาร์ตี้ที่บ้านคราวนี้

พูดถึงใครไม่รู้ หมอหนูคุณอนุทินรู้ค่ะลองไปดูนะคะลองไปดู

เหรอคะมีคนบอกว่าว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง
พูดถึงขนาดนี้เลยเหรอ ร้อนระอุจริงๆ ใช่ค่ะ
ปาร์ตี้ปีใหม่ของคุณเป๊กเสรณีชายวิรกูลแกโพสต์ไว้นะ
คุณเป๊กก็คือลูกชายของท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็คือหมอหนูอนุทินชาญวิรากูลคนไปร่วมงานจำนวนมากคนในครอบครัวด้วยนะครับ
แทบจะไม่มีใครสวมหน้ากากอนามัยจะไปวงนี้จะไปวงนั้นจะไปวงเล็กจะไปวงใหญ่
แม้แต่ท่านอนุทินสวมเสื้อสีธัญญาแต่หน้ากากอนามัยท่านก็ไม่ใส่เหมือนกัน
ของคุณอนุทินเองนั่นแหละเรื่องของเรื่องขุดต่ออีก
คุณอนุทินท่านเคยไปด่าไว้เหมือนเป็นตำหนิ
ว่าสถานการณ์โควิดตัวเลขคนติดมันเพิ่มขึ้น
เพราะคนไร้จิตสำนึกไม่รักษามาตรการป้องกัน
และตอนนี้ตัวเองจัดปาร์ตี้เอง
ไม่ปฏิบัติการตามมาตรการที่มีการประกาศไว้

รูปหมู่รูปถ่ายรูปหมู่มีคนเดียวใส่หน้ากากอนามัย

ชี้แจงกันวุ่นเลยใครชี้แจงท่านอนุทินเหรอคุณเป๊กเหรอเปล่า
ให้เลขาของท่านอนุทินมาชี้แจงคุณวัชรพงศ์คูวิจิตรสุวรรณ
ชี้แจงว่าการจัดปาร์ตี้เลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่
เป็นการจัดในครอบครัวจัดในสถานที่โล่ง
และทุกคนผ่านการตรวจเชื้อก่อนที่จะเข้าร่วมงานแล้ว
ยืนยันไม่มีใครประมาทหรอกไม่มีใครประมาท
แล้วก็ไม่ควรเอาเรื่องนี้ไปเปรียบเทียบกับการที่คุณอนุทิน
เคยมาบ่นเรื่องของจิตสำนึกกับตัวเลขโควิดที่มันพุ่งขึ้นมา

เพราะว่ามีแต่คนด่าซ้ำกลับไปอีก
ว่าชี้แจงแบบนี้อย่ามาชี้แจงดีกว่านั่นเรื่องแรกฮะ

งานที่บ้านคุณอนุทินชาญวิรากูล
อีกท่านหนึ่งคือดราม่าของลำไยหายทองคำ
นักร้องลูกทุ่งติดโควิดติดทั้งวงเลย
ไปไปมาก่อนหน้านั้นเนี่ยติดโควิดมาจากไหนไม่มีใครรู้
แต่ว่างานหลังก็คือไปเคาน์ดาวน์ที่หนองปลือชนบุรี
รอบนี้ก่อนหน้านั้นก็คือท่านนายกเทศมนตรีหนองปือ
แต่ทีมงานลำไยไม่ให้ตรวจเจ้าภาพเขาก็เลยไม่กล้าตรวจ

เดี๋ยวนะ สรุปแล้วเนี่ยคือเจ้าภาพการจัดงานเนี่ยอะไรฮะ
เขาตรวจเป็นมาตรการนะฮะแต่ว่าทีมงานของลำไยหายทองคำเนี่ย

ผมให้ตรวจทางทีมงานก็เลยไม่กล้าตรวจ

โพสต์นี้พูดออกไปลำไยนั่งไม่ติดเลย

สั่นเลยล่ะสั่นสิฮะ

ลำไยหายทองคำยืนยันว่า
ทีมงานทุกคนมีการตรวจมาก่อนแล้ว
ตรวจก่อนแล้วนะตรวจก่อนจะไปร่วมงานแล้ว
แล้ววันที่มาร่วมงานยังถามเลยว่าตรวจไหมคะ ถามทางนี้ทางนี้บอก ไม่มีการตรวจ พอไม่มีการตรวจ อ๋อถามกลับไป เจ้าภาพด้วย เอ้า
ลำไยหายท่องคำก็เลยต้องออกมาชี้แจ้งเรื่องนี้
เพราะเมื่อวานนี้หลังจากที่ท่านนายกเทศ
พูดเรื่องนี้ออกไปดราม่ามาถล่มใส่
ลำไยหายทองคำหายสั่นสถานจริง
แต่ว่าตอนนี้มีการตรวจเบื้องต้นก่อนหน้าแล้วไม่ติด
แล้วมาตรวจหลังจากติดหลังจากที่มาร่วมแสดงคอนเสิร์ต
หนองปลือชนบุรีงานนี้ฮะ
มีแต่เรื่องร้อนดราม่าพาไปถล่มหลายต่อหลายคนเหลือเกิน